สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับนะครับ
ครั้งหนึ่งชีวิตลูกผู้ชายต้องผ่านการคัดเลือกทหาร
สีสันข่าวเช้าวันนี้ ทิศเป้ขอเกาะกระแสการจับใบดำใบแดงกันสักหน่อย
ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายต้องผ่านการคัดเลือกทหารกันมาทั้งนั้นแหละครับ

รายแรกเป็นพระที่จังหวัดพิศนุโลกหลวงพี่พิรพัฒน์บุญสืบ
ออกมาล้วงหายที่เพิ่งได้รับนิมนต์ให้มาเขย่าหายเพื่อความเป็นสิริมงคล
สุดท้ายครับ หลวงพี่เปิดเลิกล้วงหายได้ใบแดงเป็นคนแรก
พอเข้าแถวรายงานตัวถึงกับเป็นลมล้มพับปฐมพยาบาลกันพักใหญ่เลยครับ

ลุกขึ้นเสี่ยงดวงจับใบดำใบแดง
พอผลออกมาครับทบพัดหนึ่งเท่านั้นแหละ
ล้มทั้งยืนลงกองที่พื้น ทหารต้องเข้ามาประคอง
แม่ก็รีบวิ่งมายื่นยาดมให้ก่อนไปรับรายงานตัว
ส่วนพระรูปนี้ครับลุกขึ้นมาโบกมือทักทายญาติโยมกองเชียร์ก่อนล้วงหาย
สุดท้ายพอได้ใบดำถึงกับชูมือดีใจ
จนจีวอนปลิวสบงเปิดกันเลยทีเดียว
ส่วนนี้ครับทิศเป้รวมลีลาการดีใจสุดๆของการล้วงไหที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
แต่ละคนก็สะใจไปตามอารมณ์ความรู้สึก ทั้งกระโดด ทั้งกรี๊ด ทั้งร้องไห้
แต่ไอ้หนุ่มคนสุดท้ายนี่สะใจหน่อยได้ใบดำวิ่งเกือบจะรอบสาลาเลยทีเดียว
ส่วนหนุ่มอ้อแน่นรายนี้ล้วงหายที่อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์

ตุ้มต่อมเมื่อสิ้นเสียงทหารประกาศว่า

ก็ดีใจกรี๊ดลั่นสาราออกลีลาสดิ้งเต็มที่
เป็นไงสะใจไหมชอบไหมครับ
หนุ่มเสื้อลายคนนี้ออกลีลาลุ้นมือทาบอก
ยกมือปิดปากลุ้นเต็มที่

ก็กรี๊ดลั่นไม่แพ้กันเลยทีเดียว
ปิดท้ายลีลาหนุ่มเสื้อลายเมืองมุกดาหาร
ขอกอดนายทหารรูปหล่อขอกำลังใจ
ตอนลุ้นสุดเก่งแต่พอได้ใบดำเท่านั้นแหละครับ
มันต้องวาดลวดลายโชว์ลายศักดิ์กันสักหน่อย
เรียกเสียงเฮฮาลั่นสาราเลยทีเดียว
แหมถูกใจลูกผู้ชายไทยนะครับ
บางคนชอบใจบางคนเป็นลม
แหมถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ